เพราะว่าข่าวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันหัวเราะเพื่อสุขภาพ
การหัวเราะนี่มันดีมันผ่อนคลายอารมณ์ผ่อนคลายความเครียดด้วย

ไปหมดเลย เมื่อกี้เสียงหัวเราะใครไม่รู้นำมาโอ้โหแบบเสียงแหลมปี๊ดเลยนะคะแต่เราฟังแล้วเราก็

พยาบาลเขาตรวจสุขภาพกันก่อนด้วยนะ มีวัดความดันวอร์มร่างกายของเหล่าบรรดาผู้สูงอายุก่อน หลังจากนั้นเพิ่มความแข็งแรงของปอด
ด้วยการแข่งขันหัวเราะอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ก็มีบรรยายให้ความรู้ด้วย
เรื่องแนวคิดสบชโมเดลปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อสุขภาพ
หลักสามอสามลดอะไรได้บ้างเนี่ยนะคะ สามอคืออาหารออกกำลังกาย
และอารมณ์ สามลดก็คือลดเหล้าลดบุหรี่ลดอ้วนเพื่อป้องกันโรคต่างๆ
ทั้งโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคเรื้อรังให้กับผู้สูงอายุเนี่ยมี
สุขภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะแต่หัวเราะเนี่ยหัวเราะได้เลย
หัวเราะทุกวัน ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้ตอนมอบรางวัลแล้ว ดีนะคะ
จะบอกว่าคุณยายท่านนั้นแหละค่ะที่ได้รับรางวัลคนแรก
คือชนะเลิศเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก่อนมอบรางวัลเนี่ย
เขาจะให้โชว์เสียงพลังเสียงหัวเราะด้วย ส่วนคุณยายท่านนี้ เหรอคะ
ที่ใส่เสื้อน้ำเงินได้เป็นอันดับที่สอง อ๋อ ใช่
แต่ว่าจ่อไมค์แล้วคือเสียง แหลมขึ้นมาเลยอะค่ะ เออนะ
ก็รับรางวัลกันไปนะคะโอ้น่ารักค่ะ